ดูกันต่อที่เรื่องของการต่อต้านในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าฐานหินที่กระบี
แต่ว่าเป็นฝากฝั่งของกลุ่มคนที่เห็นด้วย

ช่วงเดือนมกราคมจะมีการออกมาเคลื่อนไหว
เพราะมองว่าโรงไฟฟ้าฐานหิน
ยังคงมีความจำเป็นในพื้นที่อยู่นะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณทิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
สนับสนุนโรงไฟฟ้าตามรั้วบ้านของประชาชน

เป็นความพยายามของชาวบ้านกลุ่มนี้
ที่ต้องการส่งสัญญาณให้ผู้สัญจรไปมาเข้าใจว่า
พวกเขาต้อนรับโรงไฟฟ้าถ่านหิน
และเชื่อมั่นว่าโรงไฟฟ้าฐานหินจะมีประโยชน์ต่อคนกระบี่
แก่นำกลุ่มคนกระบี่สี่ตำบลรอบโรงไฟฟ้า
เปิดเผยว่าเตรียมยกระดับการเคลื่อนไหว
และแสดงพลังสนับสนุนโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ในเดือนมกราคมปีหน้า
กลุ่มขององค์กรอิสระต่างเนี่ยนะครับ
และก็นักวิชาการอิสระที่พยายามเข้ามาบิดเบือนนะครับ
สร้างความขัดแย้งให้กับชุมชนเนี่ยเป็น ขยายวงกว้างนะครับ
ซึ่งเราเนี่ยทำหน้าที่อยู่ในพื้นที่ตำบลปากาศัยเนี่ยนะครับ
ก็พยายามที่จะ สกัดกั้นในเรื่องเหล่านี้
เพราะทนเห็นการย่ำยีและการคุกคามในเรื่องเหล่านี้มาพอสมควร

ก็มีความตั้งใจว่าในต้นปีหน้าเนี่ยนะครับในช่วงเดือนมกราเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะมีการยกระดับ พี่น้องมวลชนในพื้นที่อำเภอเหนือคลอง
และก็ในจังหวัดกระบี่เนี่ยเพื่อที่จะให้ รัฐบาลได้เห็น
ความกังวลของคนในพื้นที่ส่วนใหญ่
ยังคงเป็นห่วงเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
การใช้ชีวิตประจำวันการท่องเที่ยวและการทำประมง
จากหลายคนยังคงติดภาพจำจากโรงไฟฟ้าฐานหินในอดีต
อย่างแม่ม้อที่จังหวัดลำปางเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่ภาคใต้มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ

และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีเฉลี่ยปีละร้อยละห้า
เติบโตดังกล่าวได้ทำให้เกิดความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย
ส่งผลให้แต่ละวันภาคกลางต้องส่งไฟลงใต้ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย เมกะวัตต์
เพื่อป้องกันเหตุไฟดับ ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อภาคการท่องเที่ยวค่ะ ภาวะขาดแคลนไฟฟ้าที่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่ได้ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวหลายรายเข้าใจความจำเป็น
ที่ต้องสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้าในจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ถามว่ากลัวไหมลึกๆเนี่ย ภาคประกอบการเนี่ยสองส่วน
ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็อยู่ไม่ได้
ส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็อยู่ไม่ได้
ถ่านหินเราถือว่ามันก็เป็นพลังงานธรรมชาติ เป็นฟอสซิล
แต่กระบวนการผลิตเนี่ยมันมีอีกหลายส่วนที่ที่จะส่งที่จะสร้างว่า
ที่จะทำให้มันส่งผลกระทบหรือไม่ส่งผลกระทบก็ได้
ให้ข้อมูลที่ยืนยันเสมอว่า
โรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งนี้จะเป็นมิตรต่อชุมชน
โดยฐานหินที่ใช้เป็นฐานหินสะอาด
ไม่มีอันตรายต่อน้ำทะเล
เนื่องจากฐานหินประเภทนี้มีลักษณะพรุน มวลสารจะไม่ละลายด้วยน้ำทะเล
และมีการเตรียมแผนฉุกเฉินเพื่อเก็บกู้ทันที หากถ่านหินตกลงไปในทะเล
ส่วนการขนถ่านหินจากอินโดนีเซียผ่านทางทะเลเป็นระบบปิด
ฐานหินจะไม่สามารถตกลงมาจากเรือบรรทุกฐานหินได้เลย
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน